สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะพิชชี่กำลังอ่านข้อมูลที่น่าสนใจมากทีเดียวค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรค่ะ โดยกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่มีมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
เพื่อส่งเสริมสุขภาพอย่างรอบด้าน ยั่งยืน และมุ่งมั่นให้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาความเป็นอยู่อย่างมีสุขภาพดีของทุกคนในชุมชนค่ะ
การประเมินนะคะจะมีเกณฑ์การวัดผลที่ชัดเจนค่ะทั้งเรื่องสุขภาพอนามัย สุขาภิบาล พฤติกรรม โภชนาการ และสิ่งแวดล้อมที่ถูกสุขลักษณะเรียกว่ารอบด้านเลยค่ะ
โดยจะแบ่งเป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับต่างๆค่ะ ระดับเพชรถือเป็นระดับสูงสุดเลยนะคะ จะต้องผ่านการประเมินมาตรฐานมากถึง สิบเก้า ตัวชี้วัดเลยทีเดียวค่ะ
เพื่อให้โรงเรียนในชุมชนเป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรได้ค่ะ
แล้วก็จะมีการให้ความรู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับบุคลากรในโรงเรียนทั้งหมดเลย
ผู้อำนวยการคุณครูแก่นำนักเรียน
จนถึงผู้ประกอบอาหารในโรงเรียนด้วย

ในการนำพาโรงเรียนค่ะไปสู่โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร
ค่ะ ทางแบรนด์โรซ่าเชื่อนะคะว่า
การร่วมมือร่วมใจกันของโรงเรียนและภาคีเครือข่ายในชุมชน
พร้อมทั้งลงมือปฏิบัติด้วยตัวเอง
จะสามารถสร้างสภาพแวดล้อม
และพฤติกรรมที่เอื้อต่อการสร้างสุขภาพที่ดีของชุมชนอย่างยั่งยืนในที่สุดค่ะ

ต้องบอกว่าปีที่เก้า เก้าในวันนี้ก็เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยทำมา
การที่โรงเรียนในอำเภอใดอำเภอหนึ่งเนี่ยหนึ่งอำเภอแล้วก็เป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพพร้อมกันถึงห้าโรงเรียน
โดยที่มีโรงเรียนต้นแบบอีกสองโรงเรียนเป็นเจ็ดโรงเรียนเนี่ย
ผมเชื่อว่าในประเทศไทยเนี่ยมีโมเดลแบบนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยน้อยมาก
นะครับก็เลยถือโอกาสเนี่ยนะครับเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านมาเป็นสักขีพยาน
แล้วก็มาชื่นชมกับความสำเร็จของน้ำโสมโมเดล
เรียนส่งเสริมสุขภาพคือเราเอาคนในโรงเรียนเป็นตัวตั้ง

คนในโรงเรียนต้องสุขภาพดีไม่ใช่เด็กนักเรียน
แต่หลักใหญ่เป็นเด็กนักเรียนเพื่อจะปลูกฝังเขา
ในที่สุดพิสูจน์ออกมา ห้าหก ปีได้ทั้งหมด ยี่สิบหก โรง
ณเวลานี้ เป็นการก้าวกระโดดที่เร็วที่สุด
กรณีนี้คือการมีส่วนร่วมที่เป็นรูปธรรมที่จับต้องได้
เราหยิบยื่นเบ็ดให้เขาเราไม่ยื่นปลาให้เขา

นอกจากนี้นะคะโรซ่าค่ะยังพาผู้ปฏิบัติงานในโรงเรียนนะคะ
ไปศึกษาดูงานที่โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรนะคะ
และก็ยังส่งทีมงานนะคะลงไปตรวจเยี่ยมตลอดระยะเวลาของโครงการด้วยนะคะ
เพื่อให้การสนับสนุนและให้คำแนะนำในการแก้ไขปัญหา
พร้อมวิเคราะห์ระดับความพร้อมของแต่ละโรงเรียนด้วยค่ะ
กฎเกณฑ์ที่เขาวางมาเราถือว่าเป็นสิ่งที่โรงเรียนควรจะได้รับและนำมาปฏิบัตินะครับ
และสิ่งที่ได้เห็นชัดเจนเลยก็คือการพัฒนาในด้านต่างๆของโรงเรียน
นะครับอาคารสถานที่อาหารการกินการดื่มนมแล้วก็เรือนพยาบาล
แล้วก็ท้ายที่สุดก็คือห้องเรียนนะครับที่เราจะต้องจัดสรร
แล้วเราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมมากที่สุด
กิจกรรมที่ ทางโรซ่ามอบให้เราถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดี
เพราะว่าเขาตอบแทนสังคม ซึ่งสังคมนี้ก็คือสังคมเด็กและเยาวชนของเรานะครับ
โรซ่านะคะก็ได้ช่วยให้โรงเรียนเราได้พัฒนาขึ้นให้เด็กมีสุขภาพดีขึ้น
ถ้าเขามีร่างกายที่แข็งแรงเขาก็จะมีสุขภาพร่างกายที่สามารถที่จะไปเรียนหนังสือได้ดีอะค่ะ
พันธสัญญาที่โรซ่าให้กับโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการนะคะ และก็ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายด้วยค่ะ
ก็คือการจัดงานเฉลิมฉลองเพื่อประกาศเกียรติคุณและความสำเร็จ
ให้กับโรงเรียนที่ผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร
ค่ะ มาด้วยความชื่นบานของฮักรักลูก
ซึ่งในปีนี้เองค่ะนับเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของโครงการนะคะ
ก็เลยทำให้โรซ่าค่ะจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่กับกิจกรรม
ถือเป็นโอกาสพิเศษนะคะที่โรงเรียนทั้งหมดในอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานี
ร่วมกับโรงพยาบาลอำเภอน้ำโสมค่ะ
เพื่อร่วมกันพัฒนาให้เป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพทั้งอำเภอ
เรียกว่าน้ำโสมโมเดลค่ะ

นะคะ มีโรงเรียนที่ผ่านการประเมินทั้งหมด หก โรงเรียนด้วยกันค่ะ
นอกจากที่จะเฉลิมฉลองด้วยการมอบความสุขและความสนุกสนานแล้วนะคะ
ก็ยังมุ่งมั่นกระตุ้นให้สังคมสนใจ

แล้วก็ร่วมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งค่ะ
ในการพัฒนาแก้ไขปัญหาภาวะโภชนาการของเยาวชนไทย
และร่วมกันให้กำลังใจกับทุกคนในชุมชนนะคะ
เพื่อสร้างแรงใจในการพัฒนาชุมชนของตัวเอง

ก็ถือว่าสามารถเป็นโรงเรียนต้นแบบให้กับโรงเรียนอื่นๆต่อไปได้ค่ะ
น่าจะเป็นผลดีต่อต่อทุกโรงเรียนนะคะ
ถ้าเกิดว่ามีการทำโครงการนี้ทุกโรงเรียนจะดีมากเลย
คืออย่างน้อยคือต่อสุขภาพของเด็กแล้วก็ชุมชนที่เด็กเขาอยู่อะค่ะ
ที่มีโครงการดีๆอย่างนี้เข้ามาเนาะแล้วก็อยากให้มีอย่างนี้ทุกๆโรงเรียนเลยค่ะ
ดีใจนะคะ ภูมิใจด้วยเห็นเพื่อนๆหลายคนเขาแบบจากที่เริ่มอ้วนเริ่มเตี้ยกันเขาก็เริ่มสูงขึ้น
เด็กนักเรียนทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะร่าเริงแจ่มใสมากขึ้น
แม่อยากจะให้อันทุกโรงเรียนในประเทศไทย ทำเป็นโรงเรียนเพชรหมดเลย
อย่างน้อยๆไม่ต้องไปคำนึงถึงว่าจะต้องมาประเมินผ่าน จะต้องมาได้รับรางวัลตรงนั้น
อย่างน้อยๆไปทำให้กับเด็กของไทยเราได้เกิดการเกิดตระหนักมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม